ใช่ป่ะตรงอ่อนนุษย์ถล่มมา

ก่อสร้างศูนย์เด็กเล็กอยู่หลังวัดคานปูน

คุณผู้ชมจุดตรงนี้เลย นี่ไงนี่ไง
แล้วเดี๋ยวต้องไปดูนะเรื่องโครงสร้างพี่เบิร์ต
พวกแบบเหล็กเส้นมันเป็นยังไง

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
จุดตรงนั้นอยู่หลังวัดเลยเป็นจุดที่เขากำลังสร้างศูนย์เด็กเล็ก
เตรียมอนุบาลระดับอนุบาลเป็นอาคารสองชั้นแล้วเห็นไหมเนี่ย
พังถล่มลงมาตอนนั้นคนงานกำลังทำงานอยู่ใช่ไหม
แล้วคานปูนระเบียงกันศาสตร์ระหว่างชั้นหนึ่งชั้นสองอะ
ถามว่ามันมันยาวเท่าไหร่อะนี่นี่เราทำให้ ดูเป็นกรอบแดงๆ อ๋อ
ยาวสี่เมตรกว้างหนึ่งเมตรเพิ่งก่อสร้างเสร็จ
แล้วมันพังคลื่นถล่มลงมาเลย อย่าเพิ่งคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆนะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้มีคนตายแรงงานเมียนมาโดนทับเสียชีวิตเลย
อีกคนนึงนะบาดเจ็บสาหัสขาทั้งสองข้าง
มันผิดรูปไปหมดนะคะน้ำหนักตั้งเท่าไหร่ตรงระเบียงคานปูนตรงเนี้ย
ชาวบ้านน่ะเขาว่ายังไงบ้างชาวบ้านเขาบอกเลยนะว่าจริงอะ
อาคารที่ก่อสร้างอะมันร้าวอยู่แล้วแล้วจุดตรงเนี้ย
มันไม่มีพวกแบบโครงสร้างเหล็กเส้นต่างด้วยนี่พี่เขาก็กลัวมากเหมือนกัน

พี่ไม่ได้เข้าไปดูเพราะว่าพี่ก็กลัวว่าว่าข้างบนมันล้าวอยู่ด้วย
ข้างบนมันมีมันมีล้าว มันฉี่อย่างนี้ก็ไม่กล้าเข้าไป
น้องที่อยู่รอบรอบนี้ ให้ออกมา

อนอะ มันไม่มีเหล็กใช่ไม่มีเหล็กไม่มีเหล็กซ้อนกับกันศาสตร์ มันต้องมีตึกสมมติตึกอยู่ใช่ไหม
ต้องมีเหล็กมาอย่างนี้ลากกันสาดทับมาอย่างนี้ อันนี้มันไม่มี ไม่มีเลยเป็นตัวกัน
ไม่มีเลยเป็นตัวกันซานยื่นออกมาเลย
ดีแล้วพี่ที่พี่กลัวพี่ไม่เข้าไปแล้วพี่ก็บอกคนอื่นไม่ให้เข้าไปด้วย
เพราะเราก็ไม่รู้เรื่องความมั่นคงแข็งแรงของโครงสร้างไงเพราะว่า
ที่พี่เขาบอกว่ามันไม่ได้มีโครงสร้างเหล็กเส้นยึดมันเป็นเหมือนกับแผ่นคานปูน
แล้วยื่นออกมาเฉยดังนั้นคุณผู้ชมไอ้ตรงนี้
ต้องไปตรวจสอบเห็นป่ะ พอมันหายไปแล้วมัน มันร่วนไปหมดเลย ใช่ อืมมันหลุดมาทั้งแผงเลย
ดังนั้นเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยค่ะมาตรฐานการก่อสร้างแล้วหาสาเห
ที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งวันนี้ด้วยนะคะ